จากหนุ่มหล่อมาดูสาวสวยกันหน่อยดีกว่า
เราไปเจอทีเดียวเลยสามสาวมาแบบแพ็คเกจมาเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่จ๋าวุ้นเส้นไงพี่ติ๊กกัญญารัฐนะคะ

ไปเจอพี่จ๋านัทถาวีรนุษย์มานะคะ
บอกกับทีมข่าวว่าช่วงที่โควิดระบาดหนักนี่นะ

ก็เลยออกกำลังกายแบบหนักเลยนะคะ
ทำเป็นกิจวัตรประจำวันจนติดใจค่ะ
ถึงขนาดที่ว่าทำสิ่งที่ชอบแล้วให้มันได้เงินด้วยไง
ทำอะไรสร้างธุรกิจส่วนตัวไปเลย

ออกกำลังกายทำอาหารเสริมเพิ่มด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องชีวิตคู่กับสามีไฮโซตุธนานันเนี่ยราบรื่นดีค่ะ
แต่ความหวานเขามีไม่แผ่วนะคุณผู้ชม

ขอเจาะไปถึงเรื่องทายาทคนแรกกันหน่อยละกัน
เมื่อไหร่จะไม่มีข่าวดีในเรื่องนี้นะคะ
ไปฟังคำตอบของสาวจ๋ากันหน่อยดีกว่าค่ะ
ดูตามจังหวะค่ะอย่างตอนนี้จ๋าว่าโดยสภาพแวดล้อมอะ
ความรู้สึกของตัวเองยังรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวจ๋าฝากไข่เอาไว้
จ๋าก็อยากทำอะไรให้มันเป็น step step ที่เราสามารถที่จะ handle มันให้ดี
ไม่กล้าบอกว่าแบบอุ๊ยปีหน้าปีต่อ
ไป โอ้โหสวยเหมือนเดิมเลยเนาะ

ไปเจออีกหนึ่งสาวสวยสว่างวาบมาเลย

คนนี้นะคะถามถึงเรื่องหัวใจหน่อยดีกว่ากับคุณนิกนะคะ

คบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วตกลงยังไงเนี่ยนะคะ

ความรักหล่อก็เรื่อยแหละไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ

พักนี้แหมวุ้นเส้นดูจะเดินทางเข้าสู่สายมูแบบเต็มตัวนะ
ไปขึ้นถ้ำนาคาไปไหว้นั่นไหว้นี่นะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ขอเรื่องความรักอย่างที่หลายคนแซวมานะคะ

เราขอเผื่อปีหน้า
แต่เราไม่ได้ของอะไรเกี่ยวกับวงการเลย
แต่ว่ากลับมาเนี่ยก็แบบเออมีงานติดต่อเข้ามาเยอะขึ้น

แต่ก็คงมีผลพลอยได้แบบงานก็เข้ามา
ความรักคือก็ไม่ได้ปกปิดแล้วก็ไม่ได้เปิด
เป็นอย่างนี้แหละเหมือนเดิม
ก็ไม่ได้ว่าเปิดอะไรมากมายแต่เขาก็ไม่ได้ปิดนะคะ
ก็ติดตามได้ในโซเชียลเรื่อยนะจ๊ะ
ปิดท้ายอีกหนึ่งสาวสวยค่ะนานโจทีพี่ติ๊กกัญญารัฐคุณขา
ไม่ค่อยได้เจอตามอีเวนต์คุณว่าไงสวยขึ้นไหม

ความว่าเป็นสายเดินทางนะคะเดินทางต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะคะ

บรรดาสื่อเนี่ยแอบแซวบอกว่าพี่ติ๊กช่วงนี้ดูพี่เพลียวขึ้นนะ
เจ้าตัวบอกว่าลดลงไปสิคะตั้งเท่าไหร่รู้ไหมคะสิบกิโล นี่นะคะคือก่อนหน้านี้เอาจริง
ก็เลยหนักขึ้นไปเจ็ดสิบกิโลนะคะถ่ายรายการพวกอาหารการกินไง
ตรงนู้นตรงนี้ก็อร่อยก็กินเพลินไปหน่อยนะฮะหลัง
หลังมาพอเจอโควิดทำไงดีควบคุมน้ำหนักค่ะ

แล้วเจ้าตัวบอกอีกนะคะว่าตัวเองไม่ได้ซีเรียสนะ
ว่าจะมีหุ่นพร้อมเพลียวหรือว่าแบบว่าจะอวบอิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ
คืออยากให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงก็แค่นั้น

แบบสาวสมัยนี้เขาฮิตอะไรกันคุณเสื้อครอปใช่ไหม
ติ๊กเขาบอกว่าเขาก็เลยอยากลองใส่บ้างอะไรแบบนั้นนะคะ

ไม่เครียดเป็นคนที่
เป็นคนที่เกิดมาแล้วแบบอยู่กับบอดี้แบบนี้
เพราะฉะนั้นไม่เคยเครียดกับเรื่องความอ้วน
แต่ว่าถ้าเราลดความอ้วนได้
มันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเรามีความสุข

แต่ถามว่ากลัวเรื่องโรคภัยไหมตอนอ้วน
ไม่เพราะว่าเป็นคนที่ตรวจและเช็คร่างกายตลอด

แต่ว่าเราแค่อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ
แล้วก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายอย่าง เห็นด้วย

แต่ก็อย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่นะคะแข็งแรงไว้ดีที่สุดนะคะ